คุณผู้ชมครับมาดูความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ที่ไปเรียกร้องให้หน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขนะฮะ
ชาวบ่อน้ำร้อนกว่า ห้าสิบ คนบุกเข้าพบนายกอบต.
บอกว่าได้รับผลกระทบถนนหลายเส้นทางเนี่ย
ชำรุดเสียหายมานานเป็นปีแล้ว
ไม่ใช่แค่ปี สอง ปี ยี่สิบ ปี
ยังไม่มีหน่วยงานเข้ามาดูแลแก้ไข

ซึ่งที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อน้ำร้อนอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
นายชัยยงชัยกุลกำนันตำบลบ่อน้ำร้อน
พร้อมด้วยผู้นำชุมชนแล้วก็พร้อมกับชาวบ้านประมาณห้าสิบคน
เดินทางขอพบนายธรรมรงนนทแก้วนายกอบตบ่อน้ำร้อน
สอบถามถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาแล้วครับ
ชาวบ้านบอกโอ้โห ท่านครับถนนชำรุดเสียหายมานาน ยี่สิบ ปีแล้ว
สายซีเรบ้านเหนือบ้านทุ่งเจริญเนี่ย
ซึ่งเป็นถนนภายในหมู่บ้านที่เชื่อมต่อหลายพื้นที่
ผิวถนนบางช่วงเป็นลูกรังหินคลุก
บางช่วงเป็นดินเป็นโครน
พอฝนตกมาคุณไปดูเขาบอกท่านนายกอบต.
ช่วยไปดูหน่อยว่ามันพังเสียหายขนาดไหนนะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักมากว่า ยี่สิบ ปี

สัญจรไปมาไม่สะดวกเลยนะครับ
อีกทั้งยังเป็นถนนที่นักท่องเที่ยวผ่านไปยังน้ำตกนกยูง

แล้วก็ตอนนี้มีผู้ประสบอุบัติเหตุจนบาดเจ็บ
และยานพานะเสียหายไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
ก็ทนรอกันอยู่นะว่าจะมีหน่วยงานมารับผิดชอบ
แต่ก็กลับไร้วี่แววจนทนไม่ไหวแล้วนะครับ
รวมตัวกันเดินทางมาสอบถาม
ว่าพอจะมีหนทางในการช่วยเหลือได้หรือไม่
หรือจะปล่อยให้ชาวบ้านเจ้าของภาษี
ต้องทนทุกข์ทรมานยอมรับชะตากรรมกันต่อไปนะครับ
โดยฝ่ายชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อน

ทางผู้บริหารอบตในฐานะผู้รับผิดชอบพื้นที่
ต้องหาวิธีเร่งด่วนที่สุดแก้ปัญหาถนนเส้นทางนี้นะครับ
ชาวบ้านบอกว่านายกอบตบริหารงานผิดพลาด
ปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านที่มีอยู่เฉพาะหน้า

แต่กลับนำงบไปซื้อรถดับเพลิงมูลค่า

นั่นมันใช้งบแบบไม่เป็นประโยชน์
ไม่ตรงตามปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่

เอาไปลงกับเรื่องอื่นที่ไม่น่าจะจำเป็นในพื้นที่
ก็เลยมาชี้จุดถนนหนทางที่มันพังเสียหายให้ดูนะครับ
ส่วนนายกอบตบ่อน้ำร้อนก็ชี้แจงนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้น

พยายามประสานงานเจรจากับทุกฝ่าย
ทั้งอุทยานเพราะว่าเป็นพื้นที่อุทยานด้วย
แล้วก็ที่อบจคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง
เพื่อของงบสนับสนุนแล้วก็สนับสนุนเครื่องจักรกล
ให้มาปรับผิวจราจรให้ชาวบ้านสามารถใช้ได้

และพยายามจะแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดนะครับ
ถ้าผ่านไปอีก๑ปีก็กลายเป็น๒๑ปี
ผ่านไปอีก สอง ปีเป็น ยี่สิบสอง ปี อ่านะฮะคุณผู้ชมที่มีเรื่องราวร้องทุกข์แบบนี้ร้องมาได้ทางไทยรัฐทีวีของเรานะครับ ยี่สิบ ปีนานนะคะ
แล้วก็รายการรถปลดทุกข์ให้เบอร์ไว้เลย ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก หก หก หรือว่าแฟนเพจรถปลดทุกข์

พิมพ์ภาษาไทยได้เลยเดี๋ยวทีมงานลงพื้นที่นะครับ